ไปได้ความมาว่าพี่นุ่นวรนุษย์นี่นะคะ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยเล่นละครคู่กันกับพี่บิ๊กสรุธ

เรื่องอะไรนะถ้าจำไม่ผิดเพลงผ้าฟ้าล้อมดาว

ใครที่เคยเป็นแฟนละครเนี่ยก็ฟินไปตามกันเลย
เพราะว่าคู่นี้อย่างที่บอกไปว่าสิบกว่าปีมาแล้วนะคะ
คราวนี้ค่ะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง
นุ่นก็บอกว่ามีโมเมนต์แห่งความประทับใจที่ได้เจอพี่ชายคนสนิทคนนี้นะคะ
แล้วก็ยินดียิ่งกว่าเพราะตอนนี้พี่บิ๊กเขาขาขึ้นแล้วก็กำลังฮอตมาก
พระเพศราชานะคะไปฟังเลยค่ะคุณนุ่นค่ะ
กับพี่บิ๊กนี่คือเคยเล่นละครด้วยกันตั้งแต่เพลงผ้าฟ้าล้อมดาวก็เล่นเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างสนิทกัน
ตัวละครที่พี่บิ๊กเล่นนะคะพระเพศราชาเนี่ยค่ะ นุ่นเล่นเป็นเจ้าฟ้าสังวานอยู่ในศรีโยธยา
ก็คือคือพระเพศราชาที่เป็นปู่เราเห็นพี่บิ๊กมาตลอดแล้วเขาก็เป็นนักแสดงที่มีคุณภาพ
วันหนึ่งที่เป็นเวลาของเขาเนี่ยค่ะคือนุ่นก็ยินดีแล้วก็ดีใจกับพี่เขาด้วย
ฮอตแล้วเขาก็แบบเล่นดนตรีเก่งอะเนอะสาวก็ต้องชอบอะไรอย่างนี้
เห็นแบบนี้ก็ดูน่ารักกุ๊กกิ๊กดีนะคะจริงแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยปีสี่เจ็ดเนี่ยเพลงผ้าฟ้าล้อมดาวเนี่ย
คุณนุ่นกับคุณบิ๊กเขาเล่นเป็นพี่น้องกัน กลับมาคราวนี้พี่น้องเจอกันแต่ว่าพี่ก็ดังตามน้องไปติดๆแล้วตอนนี้นะคะ ดังมาก นะคะ
ส่วนคุณนุ่นก็บอกเลยนะคะว่ายังไม่มีลูกนะคะก็เดี๋ยวจะมีผลงานละครมาฝากแฟนแน่นอนค่ะ